บางทีนะคุณผู้ชมเราก็อยู่ของเราดีแต่เรื่องเดือดร้อนมันก็มาถึงตัวไงคุณ

โดยเฉพาะขโมยขโจรมากันทุกวี่ทุกวันขยันกันเหลือเกิน
แม่จะกระหน่ำซ้ำเติมกันไปถึงไหนมันมีเจ้าโจรค่ะ
ขโมยจักรยาน แต่ว่าจักรยานมูลค่าไม่เยอะก็จริงแต่มันก็เดือดร้อนนะคุณผู้ชม
แล้วจะจับโจรได้หรือเปล่าไปดูกันค่ะ
ไปกันที่ร้านขายข้าวสารแห่งหนึ่งค่ะร้านนี้อยู่แถวถนนพหลโยธิน
ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเห็นไหม

พูดยังไม่ทันจบยังไม่ทันขาดคำไปแล้วจ้า
ก็ต้องวิ่งตามสิครับ
วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปค่ะ
วิ่งไปแล้วจะจับได้หรือเปล่าได้ไม่ได้ไม่รู้รู้
แต่ว่าเจ้าโจรเนี่ยนะตอนนี้ เขาขโมยจักรยานยี่ห้อซุปเปอร์สีน้ำเงิน
มันจอดอยู่หน้าร้านไปได้นะคะแล้วก็ปั่นหลบหนีหายไปเลย
เจ้าของร้านก็ไม่รอช้าวิ่งหน้าตั้งตามไปทันที
แต่เวรกรรมตามทัน

โอ้โหเหมือนในละครในหนังเลยนะ
ใช่ นี่จะต้องเป็นสตันท์แมนเก่าแน่นอน วิ่งหน้าตั้ง แล้วมีคนช่วยนะมีคนช่วยพยายามวิ่งตาม จริง
มาจากหลายมุมนะหลายคนมาช่วยกันนะคุณผู้ชม
สุดท้ายไม่รอดนะจ๊ะโดนจับได้งานนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
แต่อยากรู้เหลือเกินว่าตามไปทันได้ยังไง
ไปฟังเสียงพนักงานร้านขายข้าวสารกันค่ะ
วิ่งถึงหน้าร้าน ดำรงครับ แต่ผมตามไม่ทันแล้ว
พี่ที่อยู่ด้านหลังก็ขี่มอไซค์มาให้ผมช่วยไปด้วย

ฮีโร่มาช่วยน้องขึ้นเลย

แล้วก็ไวกว่าจักรยานแน่นอน

ถูกต้องคนร้ายคือนายเอกกวีอิ่มสินอายุยี่สิบเจ็ดปี
ท้ายที่สุดก็สารภาพต่อหน้าพนักงานสอบสวนสภประตูน้ำจุลาลงกรณ์นะคะว่าทำผิดจริงครับ
แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมคนร้ายเนี่ยเสพสารเสพติดด้วยนะ
โอ้โหโดนเยอะละงานนี้ตำรวจก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ก็ฝากไปถึงเจ้าของร้านละกันนะคะ
เกะระกะแบบนี้ไม่ได้ล็อกให้ดีก็ระวังอันตรายด้วย

ของร้านเนี่ยก็ได้ฝากถึงคนร้ายด้วยนะบอกว่าถ้าไม่มีอะไรจะกินเนี่ยนะ
มาเถอะมาบอกกันตรงจะยินดีช่วยนะคะ
ดีกว่าจะมาขโมยกันแบบนี้นะคะมันไม่ถูกต้องแล้วมันก็ผิดกฎหมาย
ไม่ดีต่อชีวิตคุณเองนั่นแหละ คือผมได้อ่านข่าวพวกนี้เยอะ
พวกขโมยขโจรด้วยความที่ว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างเงี้ย อืม
หลายคนที่เขาเป็นผู้เสียหายเขาพูดตรงกันเลยว่าอยากได้มาพูดตรงดีกว่า
ถ้าไม่มีอะไรกินมาบอกอย่าขโมยกันเลยนะ นั่นสิครับคุณผู้ชม